คุณผู้ชมส่วนเรื่องนี้ค่ะอยากจะให้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าใครที่ต้องดูแลเด็กเล็กนะคะ
คุณผู้ชมเคยได้ยินภาวะร้องกลั้นในเด็กไหมคะ
ร้องกลั้นเดี๋ยวลองดูคลิปนี้ก่อนค่ะ

น่าตกใจจริงคือสุดท้ายพอพอได้สติ

น้องเป็นเด็กผู้ชายอายุสองขวบนะคะ
คุณแม่ของน้องบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน
น้องงอแงร้องไห้
จากนั้นมีอาการตัวแข็ง ตาเหลือก ตัวเขียวและหยุดหายใจ
หยุดหายใจไปสามนาทีพ่อแม่แทบขาดใจเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้คุณพ่อคุณแม่พาน้องไปหาหมอค่ะ
สรุปน้องเป็นภาวะร้องกลั้น

อาการนี้มักจะเกิดขึ้นกับเด็กอายุหกเดือนถึงสี่ขวบนะคะ
เกิดจากการที่เด็กโกรธตกใจหรือถูกขัดใจ
ก็เลยร้องไห้อย่างรุนแรงตามมาด้วยการกลั้นหายใจ
จนทำให้เกิดภาวะหยุดหายใจและขาดออกซิเจน
คุณหมอแนะนำว่าเวลาลูกอยากได้อะไร
แล้วร้องไห้งอแงถ้าเป็นแบบปกติก็ปล่อย
ปล่อยเขาไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปโอ
อย่าเพิ่งไปตามใจเขาเกินไปเพราะเขาจะยิ่งร้องค่ะ
และถ้าเคยทำแล้วได้ผลน้องก็จะยิ่งทำ
ดังนั้นถ้าร้องปกติธรรมดาให้ปล่อยไปก่อน ครับ
ไม่อย่างนั้นพอเวลาอยากได้อะไรก็จะยิ่งร้องยิ่งร้องยิ่งร้อง
พอร้องหนักจะเป็นภาวะร้องกลั้นแบบนี้
แล้วดูสินะนั่นตัวเล็กเห็นไหมเขาเป็นห่วงนะ
ใช่ค่ะแต่ คือแต่คุณพ่อคุณแม่ของน้องเขาก็ยังยังกังวลนะคะพี่อุ๋ย ตัวเล็กอยู่นะ
เขาก็สงสัยว่าเอ๊ะคือน้องไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไร
แต่เหมือนน้องจะเหนื่อยง่ายหายใจหอบถี่กว่าเด็กคนอื่น
อยากจะให้คุณหมอตรวจร่างกายอย่างละเอียด
ว่าน้องมีอะไรผิดปกติเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ
ปอดหรือหัวใจหรือเปล่า
คือเราได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมว่า
ถ้าเด็กไม่ได้สิ่งที่ต้องการแล้วร้องไห้
ผู้ปกครองควรเบี่ยงเบนความสนใจนะคะ
ถ้าเด็กอยู่ในภาวะร้องกลั้น
ควรวางเด็กให้นอนราบกับพื้น
นำผ้าชุบน้ำเย็นมาวางบนหน้าประมาณสิบห้าวินาที
ก็น่าจะทำให้อาการดีขึ้น
และภาวะร้องกลั้นจะค่อยลดลงเมื่อเด็กโตขึ้นค่ะ
เรื่องนี้เราไปคุยกับ มีคุณหมอค่ะ

ก็บอกว่าร้องกลั้นเนี่ยจะพบในครอบครัวที่

เวลาลูกร้องไห้อะไรก็จะตามใจอะไรแบบนี้
เดี๋ยวลองฟังคุณหมอวิธีการรับมือนิดนึงนะคะ

อันที่หนึ่งคุณพ่อคุณแม่ต้องมีสติก่อนครับ
ข้อที่สองครับ คุณพ่อคุณแม่รับมือด้วยวิธีการ

เวลาที่ลูกหงุดหงิดหรือดื้อขึ้นมาโมโหขึ้นมา
บอกเขาเลยครับถ้าเกิดสมมติทำแบบนี้แล้ว
เดี๋ยวจะไม่ดีนะเดี๋ยวพ่อแม่พาไปเที่ยวดีกว่า
หรือว่าพ่อแม่จะ เอ่อ พาไปนั่งรถเล่น
เบี่ยงเบนความสนใจเขาไปอาการอย่างนี้ก็จะดีขึ้นนะครับ
ข้อที่สามนะครับไม่ทุบตีนะครับ

เป็นการทำร้ายเด็กเด็กยิ่งมีปมในใจมากขึ้นนะครับ
ส่วนข้อที่สี่เนี่ยนะครับก็คือ
ต้องแยกให้ได้ว่าภาวะนี้เนี่ยนะครับ
ว่าไม่ได้มีเศษอาหารติดคอจุกคอนะครับ
ถ้ามีเศษอะไรจุกคอลูกต้องเอาออกด้วยนะครับ
แล้วก็ระวังว่าไม่ใช่โรคชักนะครับ
เพราะว่าถ้าโรคชักเนี่ยนอกเหนือจากการหยุดหายใจ
อาจจะมีการชักเกร็งตามส่วนต่างๆหรือตัวเขียวได้นะครับ
เราจะได้รู้จักกันว่าเอออาการเป็นแบบนี้นะ